วันนี้นะคะกลุ่มแกนนำค่ะเพนกวินพริชชีวรักษ์
นายสิริชัยนาถึงหรือว่านิวพรมศรวิรธรรมจารีหรือว่าฟ้านะคะ
ก็ไป เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแสดงเจตนาความบริสุทธิ์นะคะ
ว่าไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่คิดจะหลบหนีทั้งหมดเนี่ยถูกออกหมายจับนะคะ
ในคดีที่นำมวลชนไปทำกิจกรรมสาดสีหน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ปฐุมธานีเรียกร้องขอให้ปล่อยตัวภัยดาวดินกับกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้า
จังหวะเมื่อกี้ค่ะเป็นจังหวะที่ทางทั้งสามคนเนี่ย
ทำอารยะขัดขืนก็คือนั่งลงกับพื้นชูสามนิ้วบอกว่าไม่ขอขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง
แต่ขอนั่งรถตู้ไปเนี่ยนะคะซึ่งก็มีมวลชนมาให้กำลังใจหลายสิบคนเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งสามคนไปกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรมีมวลชนตามไปให้กำลังใจด้วย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนคอยดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ เก้า สิงหาคมเนี่ยตำรวจจะนำตัวทั้งหมดส่งศาลจังหวัดธัญบุรี
โดยเพนกวินเองก็มีการบอกกับมวลชนที่มาให้กำลังใจไว้นะคะ
ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็ขอให้มวลชนต่อสู้ตามกระบวนการและข้อเรียกร้องต่อไปค่ะ
ครับ ไผ่ดาวดินนี่บอกว่าพรุ่งนี้จะไปมอบตัว นะฮะ ค่ะ
บอกถ้าไม่ได้ประกันตัวก็จะสู้ต่อไปเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันวันนี้มีคณะไทยไม่ทนนะครับ
นำโดยนายไทยกรพลสุวรรณแล้วก็นายยศสวิทย์ชูกล่อมนะครับ
วันนี้จัดกิจกรรมต้อนรับคาร์ม็อบสลิ่มกลับใจ อืม
แยกราชประสงค์นะครับเป็นการมาต้อนรับคาร์ม็อบของนายธนัทธนากิจอำนวย
หรือว่าลูกนัท ที่เป็นอดีตแนวร่วมกปปศนะครับ
ที่ตอนนี้ก็ออกมาร่วมในการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับ
ก็ใช้เส้นทางย่านสุขุมวิทย์แล้วก็ทองหล่อไปสมทบกัน
แล้วก็เคลื่อนตัวไปที่ประตูน้ำออกถนนเพชรชบุรี
เข้าแยกอโศกไปถนนสุขุมวิทย์นะฮะ
ก่อนจะไปแถวย่านทองหล่อแล้วก็เสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับ
ข้อเรียกร้องคือหนึ่งให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
รัฐมนูลต้องมีการแก้ไขนะครับ
แล้วก็วัคซีนที่มีคุณภาพ ต้องเข้าถึงประชาชนอันนี้เป็นข้อเรียกร้องนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการชุมนุมเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ถูกลื้อทำลายนะครับ
ได้รับความเสียหายตัวหนังสือก็หักหลุดออกจากกรอบป้าย
วันนี้เจ้าหน้าที่ต้องนำผ้าเนี่ยมาคลุมเอาไว้นะครับ
แล้วทางเจ้าพนักงานก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอปทุมวันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เอาผ้าคลุมสีเหลืองเข้ม นี่นี่ฮะออกส้มๆเนี่ยฮะไปปิดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ